ต่อเนื่องกันเรื่องของครูช่วยกันรุมประนามครูคนนี้หน่อยค่ะ
เป็นครูฝ่ายปกครองของโรงเรียนรัฐชื่อดังในกรุงเทพมหานคร
ล่อลวงลูกศิษย์นะคะ
ข่มขืนกระทำชำราว แล้วยังไม่พอนะคะพฤติกรรมโหดร้ายมากคุณคะ ครับ
ส่งต่อน้องที่ตัวเองข่มขืนไปให้อดีตลูกศิษย์ข่มขืนต่อ
ไปให้เพื่อนข่มขืนต่อซ้ำแล้วซ้ำอีก
ตอนนี้เหยื่อจิตใจบอบช้ำมากเลยนะคะ ครับ
แล้วว่าสุดท้ายเนี่ยตำรวจสามารถออกหมายจับได้แล้วแล้วเนี่ยค่ะ
ตำรวจก็ตามไปจับกลุ่มคนนี้ขออนุญาตอ่านชื่อดังคุณผู้ชม
ครูคนนี้ไม่มีฮิริโอตะปะไม่ละอายชั่วกลัวบาปทำแบบนี้เนี่ยนะคะ
ครูคนนี้ชื่อว่านายสัมพันธ์กระจ่างอายุสี่สิบปี
เป็นครูฝ่ายปกครองโรงเรียนแห่งหนึ่งในกรุงเทพ
เป็นผู้ต้องหาคดีล่วงละเมิดทางเพศกระทำชำราวเด็กนักเรียน
ส่วนอีกคนหนึ่งเป็นสิทธิ์เก่าของครูคนนี้แหละ
ก็โดนด้วยเหมือนกันถูกตำรวจออกหมายจับและไปจับกลุ่มได้นะคะ
ชื่อว่านายอภิลักษ์ยิ่งยวดอายุสามสิบเอ็ดปี
เป็นสิทธิ์เก่าของสถานศึกษาดังกล่าว
เป็นเจ้าของร้านอาหารเก่าแก่บริเวณใกล้เคียงโรงเรียนนั่นแหละ
มีความใกล้ชิดกับสนิทสนมกับครูคนนักกล่าว
คือย้อนกลับไปสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย

เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่สะกดรอยตามครูคนนี้
เพื่อไปรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ในที่สุด
ก็ขอสารอนุมัติออกหมายจับได้ แล้วมีการขยายผลต่อ ใช่ครับ
จนสามารถติดตามจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาทั้งหมด
ได้ห้าคนในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
นายสัมพันธ์ครูคนนี้ตำรวจปคมเข้าตามไปจับกุมได้เลยนะคะ
ที่ห้องพักย่านหลักสี่แล้วก็ไปจับกลุ่มนายอภิลักษ์ได้
ที่ร้านอาหารย่านหลักศรีเช่นเดียวกัน
ทีนี้สอบสวนตัวผู้ต้องหาครูเนี่ยครูสัมพันธ์เนี่ย
ยอมรับว่าเป็นครูมา๑๓

เลิกลากับภรรยาเก่า
มักจะมาพักอาศัยอยู่ในสถานศึกษานี้เป็นประจำ ครับ
มีความสนิทสนมกับนักเรียนหลายคนรวมทั้งตัวเหยื่อด้วย
เนื่องจากครูคนนี้อยู่ฝ่ายปกครอง
แล้วก็ที่ผ่านมาครอบครัวเองก็ได้ฝากให้ครูช่วยดูแลบุตรหลาน
แต่ครูอาศัยความไว้เนื้อเชื่อใจของผู้ปกครอง
ล่อลวงเหยื่อไปกระทำชำราวหลายต่อหลายครั้งในพื้นที่ต่างๆหลายสถานที่ ครับ
จนกระทั่งเหยื่อมีปัญหาด้านสภาพจิตใจคือบอบช้ำมาก
แล้วยังไม่จบค่ะครูคนดังกล่าวแนะนำให้เหยื่อไปรู้จักกับนายอภิลักษณ์
ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทสนมกันเที่ยวเตรด้วยกัน
แล้วให้นายอภิลักษณ์ล่วงละเมิดทางเพศซ้ำอีก

คุณผู้ชมทีนี้แนวทางการสืบสวนเนี่ยนะคะตำรวจสามารถจับกุมได้แล้วทั้งหมดห้าคน
แล้วก็มีการแจ้งข้อหาคือเรื่องของการกระทำชำราวเด็กอายุยังไม่เกินสิบห้าปี
แล้วก็อนาจารย์เด็กอายุยังไม่เกินสิบห้าปีเนี่ยนะคะ
การส่งต่อเด็กไปให้คนอื่นกระทำชำราวต่อ